มาดูเรื่องของจังหวัดตรัง
เขามีการปล่อยคลิปเพลง
ซึ่งเพลงนี้เป็นความตั้งใจของทางผู้ว่า

แต่ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่เมืองตรังเนี่ยนะฮะ
รถจักรยานยนต์ชนกันเจ็บสี่ราย
ซึ่งจุดเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ก็เป็นจุดที่ถ่ายทำคลิปนั่นแหละฮะ
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันนะครับ มาอีกแล้วผู้ว่าเตือนภัย ห่วงใยชาวตรังทุกคน
ขับรถสัญจรบนถนน
มาอีกแล้วผู้ว่าเตือนภัยห่วงใยชาวตรังทุกคน
ปรากฏว่าห่วงได้ไม่นานเกิดอุบัติเหตุซะงั้น
เพลงยังไม่ทันจบเลยคุณอะไรประมาณนี้นะฮะ
เป็นคลิปเพลงที่ทางผู้ว่าจังหวัดตรังนะฮะ
ผู้ว่าลือชัยเจริญทรัพย์ร่วมกับตำรวจภูทรจังหวัดตรัง
เขาจัดทำขึ้นก็เป็นความตั้งอกตั้งใจของจังหวัดของตำรวจเขา
ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันอุบัติเหตุ
คุณดูสิโอ้ให้ตำรวจทั้งชายหญิงมาเต้นแบบนี้
เพื่อให้มันเข้าถึงพี่น้องประชาชน
แล้วก็เตือนพี่น้องประชาชนใช้รถใช้ถนน
อย่างไม่ประมาทให้ระมัดระวังกันนะฮะ
แต่หลังมีการปล่อยคลิปเพลงผ่านทางยูทูปเมื่อวานนี้วันแรก
ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นในช่วงเย็นนะครับ
โดยห้าโมงครึ่งรถจักรยานยนต์เฉียวชนกัน

และยังอยู่ใกล้กับจวนผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะฮะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองตรังพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย
แล้วก็กู้ชีพเข้าตรวจสอบและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ
พบรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายสองคัน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สี่ คน เป็นหญิง สาม คน แล้วก็เป็นชาย หนึ่ง คนนะครับ
ทะเบียนขอไข่ทฐานมมสามสิบนครสวรรค์มีผู้บาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งคน
ซึ่งเป็นคนขับขาหักหนึ่งข้างนะครับ
ก็มีผู้บาดเจ็บสามคนหนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิง
ซึ่งเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บแขนหักนะครับ
ก็ ส่วนคนซ้อนท้ายได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกเล็กน้อยนะฮะ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน
ขับมาทางตรงถนนสายตรังพัทธลุง
ส่วนรถจักรยานยนต์อีกคันขับมาจากถนนด้านหลังจวนผู้ว่าจังหวัดตัง
ซึ่งเป็นถนนลงเนิน ทั้งสองคันเนี่ยนะฮะ ก็มาชนกัน
ตรงถนนที่มันมาบรรจบกันที่วงเวียนน้ำผู้พยูนพอดิบพอดีเลยนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจจะสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาหลักฐานประกอบสำนวนคดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็แน่นอนฮะจุดเกิดเหตุวงเวียนน้ำพุพยูนนั้นก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดตรังเขา
ก็เลยเวลาไปถ่ายทำคลิปลงยูทูปอะไรคุณดูสิผู้ว่าก็ไปเต้นตำรวจก็ไปเต้นอยู่ตรงนี้แหละฮะ
แต่ว่ากลายเป็นเหตุการณ์พอเผยแพร่คลิปตอนกลางวันตอนเย็นมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงนี้

แต่ว่ามันประจวบเหมาะกับช่วงของการเผยแพร่รณรงค์
แล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นพอดิบพอดีนะครับ
ฝากเตือนด้วยทุกพื้นที่ต้องระมัดระวังกันนะครับ